กลับเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย
ในฐานะกรรมาธิการเสียงข้างน้อย ท่านประธานที่เคารพครับ
ในมาตรา ยี่สิบห้า นี้กระทรวงสาธารณสุข ผมปรับลด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในภาพรวม
ผมจำเป็นต้องตัดต้องปรับลด
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขถูกทำลายศักดิ์ศรี ถูกยึดอำนาจ
ไปบริหารโดยสบค สบคกลุ่มคนที่ขาดความเชี่ยวชาญ
ยังไงคุณก็ไม่เชี่ยวชาญเท่ากระทรวงสาธารณสุข
บริหารโดยกลุ่ม คนที่ หาผลประโยชน์บนซากศพและความตาย ของประชาชน
ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อปีหกสาม กู้เงินบอกว่ามาแก้ปัญหาโควิด
หลักล้านล้านนะครับ เงินเป็นล้านล้าน
พี่น้องคนไทยหกสิบเจ็ดล้านคน วันนี้ฉีดได้ยี่สิบห้าล้านคน
เงินหายไปไหน ประชาชนถามว่าเงินมันหายไปไหน
ปีหกสี่ ก็ตั้งงบ
เอามาใช้อีก เงินมันหายไปไหน
ท่านประธานที่เคารพครับ ฉีดได้แค่หนึ่งในสามครับ
ผมถามว่า เงินที่จะเอามาซื้อวัคซีนมันอยู่ที่ไหน
และทำไมฉีดได้แค่ยี่สิบห้าล้านคน
วันนั้นตอบกระทู้แล้วก็ตอบหลายครั้ง

ณวันนี้ฉีดที่ไหนครับ
วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ มีการฉีดวัคซีนกี่โดสที่ไหนอย่างไร
ไม่มีครับ มีการชี้แจงไหมครับ
มีแต่การชี้แจงแต่ความตาย

คุณชี้แจงว่าวันนี้ฉีดวัคซีนที่เชียงรายกี่โดส
สุราธานีกี่โดส กาญจนบุรีกี่โดส
ให้เขามั่นใจให้เขามีกำลังใจบ้าง

กระทรวงสาธารณสุขคือกลุ่มคนที่ มีองค์ความรู้สูง

เรียกว่ากระทรวงที่มีคนที่มีอัจฉริยะ

พวกท่านกระทรวงสาธารณสุขท่านยอมเหรอครับ

มาทำลายองค์กรของท่านได้อย่างไร
ข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข

ปิดปากปิดหูปิดตา

การตั้งงบประมาณปีหกห้ากระทรวงสาธารณสุข
ระบุไว้ตรงไหนว่าแก้ปัญหาโควิด

แก้ปัญหาโควิดที่นิวไฮทุกวันทุกวันนี้

วัคซีนเนี่ยจะจบเมื่อไหร่
ล้านคนจะได้รับวัคซีนทุกคนเมื่อไหร่

ตัดออกมาหนึ่งหมื่นหกพันล้าน
ให้ชัดว่านี่คือเอาไปใช้โควิด

เอาใช้ให้ได้นะครับท่านรัฐมนตรี
หกพันล้านที่เราตัดมานี้

ทั้งหมดนี้เอามาจะให้พี่น้อง

แต่เอาไปไว้ที่งบอื่นมันใช้ไม่ได้ ท่านประธานที่เคารพครับ

จากสหรัฐอเมริกา

คนด่านหน้า คนด่านหน้า

หน่วยกู้ชีพสับปะเลอ

อย่าให้ผมได้ข่าวนะว่าพรุ่งนี้

จะมีการปักเข็มที่แขนนะครับ
สสบางส่วนจะไปปักเข็มที่แขน

ที่เขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนอีกตั้งสี่สิบกว่าล้านคน
ผมขอฝากคุณหมอทั้งหลายว่า

แนวทางไหนที่ท่านคิดว่ามันถูกต้อง

เพื่อชีวิตของประชาชน

ควรจะเอานายกรัฐมนตรีคนนี้ออกไป
แล้วเอาคนที่เป็นหมอมาเป็นนายกแทนครับ